เล่าเป็นเหตุจริงเกือบจะบานปลายแล้วค่ะ
ในวงกินเหล้าของเทศบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูน
ปรากฏว่านายกเทศมนตรีไม่พอใจ
หลังจากที่พนักงานเทศบาลเนี่ยคือกินเหล้าด้วยกัน
แล้วก็มีอาการเมาหนักกอดคอและจับหัว
คิดว่าลามปามชักปืนขึ้นมาขู่เลยค่ะ
ที่วงเห็นอยู่นั่นนั่นคือปืนนะคุณผู้ชม
แล้วมันลั่นมาครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ครับ
คือต้องบอกว่าคือโชคดีที่มันไม่มี
เหตุร้ายเกิดขึ้นที่เห็นจับปืนอยู่
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ก็คือนายกเทศมนตรีค่ะ
หยิบปืนออกมาจากกระเป๋าขึ้นลำจะยิงสองสามครั้ง
กระสุนปืนขัดลำกล้องค่ะนะคะคนนั่งข้างข้างเนี่ย
คือมันมาจากที่ว่าเหมือนกับไปโอบหัว
เห็นเข้าว่าท่าทางไม่ดีแล้วรีบเข้าไปแย่งปืน
แล้วก็บอกขอโทษขอโทษนะคะแต่ว่าก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ

นี่คือเหตุการณ์สี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้
ที่ร้านขายของชำตำบลศรีวิชัยที่จังหวัดลำพูนค่ะ
เนี่ยค่ะคือเขามานั่งดื่มเหล้าด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีคนเมาแล้วก็ไปกอดหัวจับหัว
นายกก็ไม่พอใจก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปค่ะ
นี่ตอนนี้เรื่องนี้ก็ถูกแจ้งความอยู่ที่สพลีนะคะ
คนที่ก่อเหตุนั้นเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอลีค่ะคุณผู้ชม
นะคะคือปรากฏว่าพอมีการสอบสวนเนี่ย
เขาก็คือคนในวงนี้เขาทำงานอยู่ที่เดียวกัน นายวิเชียรวิชาเถิน ครับ
นายกเทศมนตรีตำบลศรีวิชัยและนายทวีชัยชาวยานะคะ
เป็นผู้ช่วยนักวิชาการเกษตรเทศบาลตำบลศรีวิชัยก็คือทำงานอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ
แล้วคือพอหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปเนี่ยนายทวีชัยได้นำดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมา
นายวิเชียนที่วันก่อนได้ไปล่วงเกินท่านก็ยอมรับว่าทำไป
เพราะมืนเมาไม่มีเจตนาจะล่วงเกินซึ่งคุณวิเชียนก็รับการขอขมา
แล้วสุดท้ายก็จบลงด้วยดีค่ะมีการจับมือขอโทษขอโพยกันค่ะเนี่ยค่ะ
ท่านก็ยอมรับนะว่าเออก็ต่างคนต่างเมาเนี่ยค่ะก็มาจากความเมา
มันเกือบจะบานปลายแล้วค่ะโชคดีที่ปืนมันติดลำกล้องค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณวิเชียนายกเทศมนตรียอมรับบอกเมานิดหน่อย
ตอนนั้นนะคะก็มาที่งานที่เขากินเหล้ากันพอขากลับเจอลูกน้องก็แวะทักทาย
นะคะคุณทวีชัยเอาแขนมาคล้องคอเอามือมาถูกหัวก็เข้าใจผิด
คิดว่ามือมาตบหัวก็เลยชักปืนออกมานะคะ
ส่วนปืนเนี่ยมีคนเอามาฝากไว้จำไม่ได้ว่าเป็นของใครค่ะ
ทางฝั่งคุณทวีชัยบอกนั่งดื่มมาตั้งแต่เย็นจนถึงสามทุ่มอะค่ะ ครับ
นายกแวะมาคุยหลังจากนั้นตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าทำอะไรลงไป
ก็ยอมรับว่าเมาเหมือนกันจำไม่ได้วันนี้เห็นคลิปก็ตกใจค่ะ
ก็รู้ว่าไม่ได้ตั้งใจก็เลยไปขอขมาและไปถอนแจ้งความ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้ก็เลยจบลงด้วยดีโล่งอกกันไปค่ะ